เรื่องราวของคุณนิวมุกดานั่นเองนะคะเอ่อพระเอกหมอลำชื่อดังค่ะ
คุณผู้ชมค่ะแต่ว่าน้ำจิตน้ำใจของคนลูกทุ่ง
คนหมอลำไม่เคยเหือดหายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมีการช่วยเหลือครอบครัวของคุณนิวมุกดาด้วยค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะที่เรารายงานข่าวเศร้านะคะ
คุณนิวมุกดานั้นพระเอกหมอลำแล้วก็นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตคาที่ค่ะ
แล้วน้องนิวมุกดาเนี่ยเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว
แถมยังมีลูกเล็กค่ะ ลูกคนที่สองเขาเนี่ยเพิ่งจะได้แค่เดือนเดียวเองนะ แล้วคุณผู้ชมทราบไหมน้องนิวเนี่ยเขา ค่ะ
ไม่ทันได้เห็นหน้าลูกเลยด้วยซ้ำแต่ต้องมาด่วนจากไปซะก่อนนะคะเพื่อนศิลปินค่ะก็เลยร่วมแรงร่วมใจค่ะช่วยกันจัดงานคอนเสิร์ตเพื่อระดมทุนหารายได้มอบให้กับครอบครัวน้องนิวด้วย
เมื่อวานนี้ค่ะที่ร้านสะออนลานไม้ค่ะจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เหล่าบรรดาศิลปินซึ่งเป็นเพื่อนพี่น้องนะคะของคุณนิวเนี่ย
ก็ร่วมใจกันจัดกิจกรรมไว้อาลัยให้นิวมุกดาด้วย
โดยจัดคอนเสิร์ตโฮมใจใส่หม้อนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมโฮมใจใส่หม้อนึ่งเนี่ยคือเอาเงินใส่หม้อจริง
ร่วมกันจริงนะคะซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นเลยค่ะ
โดยเพื่อนเนี่ยได้นำภาพของนิวมุกดามาวางไว้ที่เก้าอี้ด้วย
เพื่อเป็นการสัญลักษณ์แทนใจค่ะ
ให้นิวมุกดานั้นมาร่วมชมคอนเสิร์ตที่ทุกคนนั้นช่วยกันจัดขึ้น
ท่ามกลางแฟนคลับแฟนเพลงนะที่เดินมาร่วมทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมากเลย
แล้วก็ช่วยกันบริจาคเงินใส่หม้อนึ่งคุณผู้ชม
ตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะ
เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของคุณนิวค่ะ
แล้วก็ตัวแทนศิลปินอย่างคุณบอยสิริชัย

ถึงจะเป็นพระเอกนางเอกหมอลำที่งานชุกแค่ไหนนะ
แต่ก็ยังหาเวลามาขึ้นเวทีร้องเพลงช่วยการระดมทุนด้วยค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วแฟนหมอลำแฟนลูกทุ่งเขาก็ซึ้งใจจริง
ทั้งคู่บอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์
ถึงครอบครัวของนิวมุกดาอย่างแน่นอน

นิวเนี่ยคงได้ดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่

เราอยู่ด้วยกันมาเรารู้ว่าพี่นิวมีภาระที่เยอะหนักด้วย

พวกเพื่อนฝูงที่ที่ที่ร่วมกันจัดงานในวันนี้
ทุกคนก็ก็ผูกพันกับนิว
ดูแลกันและกันมามามาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว

อื่นๆเรายินดีแต่ไม่อยากให้การสูญเสียแบบนี้ อืม ค่ะ

ทั้งคู่ค่ะยังบอกด้วยความสูญเสียครั้งนี้ค่ะ
ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องศิลปินทุกคนเลย
ระมัดระวังตัวเองให้มาก
ขอให้เหตุการณ์ของนิวนั้นเป็นอุปาห